คุณผู้ชมไปดูความวุ่นวายทีนี้เป็นเรื่องของผู้ใหญ่บ้าง
นะฮะผู้ใหญ่ก็คือเป็นแม่ค้าขายทอดมัน
จะไปขายของที่ตลาดก็ไปแย่งที่ขายของกับวัยรุ่น
ซึ่งเป็นผู้ชายในตลาดเดียวกันตบตีกัน
เลือดตกยางออกสุดท้ายพากันไปโรงพักเพราะอะไร
ฝ่ายวัยรุ่นผู้ชายก็บอกว่าผมอะนะหลานผู้ใหญ่บ้าน
มีอะไรไปเคลียร์กันได้เลยสุดท้ายไปถึงโรงพัก
ไปถึงตำรวจแล้วไปตีกันต่อคุณผู้ชมไปดูภาพครับ
โอ้โหห้ามคู่นี้คู่นั้นจิกผมกันอยู่
อย่าตีกันอย่าตีกันตำรวจก็เอาไม่อยู่ ฟังไหมล่ะน่ะ
ห้ามผู้ชายได้ผู้หญิงนั่งจิกหัวกันอยู่นั่นน่ะ

โอ้ยมาลุมมาตุ้มกันเลือดตกยางออกบาดเจ็บไปตามตามกัน
วุ่นทั้งโรงพักบึงสามพันเหตุการณ์เกิดขึ้นเพชรชบูรณ์
เหตุผลเพียงว่าแย่งที่ขายของกันในตลาด
คุณผู้ชมตีกันนัวครับตำรวจห้ามก็ไม่ฟัง
คู่กรณีสองฝ่ายตบตีกันไม่กลัวตำรวจเลยนะฮะ
เพราะว่าทั้งสองฝ่ายก็เป็นพ่อค้าแม่ค้าทั้งคู่ครับ
เคยมีเรื่องกันมาก่อนหลายเดือนแล้วมันมีปมในใจกันมา
แต่เรื่องมันก็มาอีกรอบหนึ่งสุดท้ายต้องขึ้นโรงพักกันเลยทีเดียว
ล่าสุดเนี่ยเอาครั้งล่าสุดก่อน
นางอนุสาเทียมนิคมเนี่ยอายุสามสิบเขาเป็นแม่ค้าขายทอดมัน
ตามตลาดนัดไปขายอยู่ที่ตำบลศรีมงคลอำเภอบึงสามพันธุ์นะฮะ
คือไปตีโอ้โหดูเนี่ยเธอพามร่างเธอโชคเลือดโดนตบโดนตีเลือดออกมาที่โรงพัก
เขาบอกว่าเขาถูกวัยรุ่นสองคนขายของตลาดเดียวกัน
รุมทำร้ายบาดเจ็บทะเลาะกันเรื่องของการแย่งที่ขายของ

ผมอะนะลูกหลานผู้ใหญ่บ้านนะฮะแล้วก็ยังไปก่อเหตุทำร้ายกันที่บริเวณหน้าป้อมตำรวจด้วย
ไปฟังเสียงฝั่งแม่ค้าขายทอดมันก่อนครับ
ไม่ได้อะค่ะก็คือมันมันก็เป็นคำหยาบเราก็โมโห ก็บอกเขาบอกว่าอะไรนะ

แล้วเขาเป็นใครทำไมถึงพูดใจขนาดนั้น
ก็เขาก็น่าจะพอมีอิทธิพลนะพี่

ตัวเขาพูดไหมว่าเขาเป็นลูกเป็นหลานใครอะไร

เขาพูดอย่างนี้เลยนะ ใช่ค่ะเขาเป็นลูกหลานผู้ใหญ่นะพี่
เคลียร์กับตำรวจให้ได้ด้วยหนูอะเขาก็น่าจะพอมีเส้นมีสายอะ
ค่ะดูแล้วอะ สัมภาษณ์กันสด

เออออกจมูกเลยนะดูสินะ
ทีนี้หลังจากนี้นะก็มีทางด้านของญาติของวัยรุ่นอีกฝั่ง

อันนี้เป็นพ่อแม่ของฝ่ายวัยรุ่นเลยนะฮะเดินทางมา
มาพบกับตำรวจเหมือนกันมาให้ปากคำ
นักข่าวกำลังคุยอยู่กับพ่อแม่ของวัยรุ่นฝั่งนั้น
เพื่อถามความจริงที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นยังไง
นายคนนี้เองก็พยายามจะโชว์บาดแผลว่านี่นะ
หมายถึงว่าลูกชายเขานะพยายามจะโชว์บาดแผลให้เห็นว่า

จู่เกิดกลายเป็นภาพนี้ครับ

ลุมมาตุ้มฝ่ายพ่อแม่วัยรุ่นกับฝ่ายของแม่ค้าขายทอดมัน

ก็ตีกันตีกันไปตีกันไปเถียงกันไป

สุดท้ายพ่อแม่ของวัยรุ่นก็บาดเจ็บเองอะครับ
ขวนที่หน้าโดนตบตีเลือดออกเองทีนี้
ฝ่ายพ่อเนี่ยนะฮะเขาบอกว่า
เขาเนี่ยพยายามเลี่ยงไม่อยากจะเจอฝ่ายญาติของแม่ค้าขายทอดมันเลยนะ
บางครั้งขนาดไปขายของไปเจอกัน
ตนเองต้องเป็นฝ่ายเก็บร้านหนีฝ่ายนั้นด้วยซ้ำไปนะ
ส่วนฝ่ายแม่ค้าทอดมันอนุสาเขาอ้างว่า
ฝ่ายพ่อแม่ของวัยรุ่นเนี่ยเด็กคนนี้เป็นหลานผู้ใหญ่บ้าน

เขากล้าสาบานยืนยันไม่เคยพูดว่าเป็นหลานผู้ใหญ่บ้านเลย

ฝ่ายแม่ค้าทอดมันเป็นฝ่ายเริ่มก่อนทุกครั้ง
ไปฟังพ่อของวัยรุ่นที่ตีกับแม่ค้าทอดมันนะฮะ เรื่องจริงๆอะเราได้พูดไหมว่าเราเป็นหลานผู้ใหญ่เป็นอะไร

แต่ว่าเขาก็ไม่ได้เจอกันเฉพาะตลาดนี้นะ

คือคนขายของตามตลาดเนอะเขาก็จะ
เวียนกันไปอะก็หน้าเดิมทั้ง
จันทร์พุธศุกร์ตลาดนี้อังคารพฤหัสตลาดนี้มันก็ไปเจอกันมันก็ไปเจอกันนะ
ว่ากันไปสุดท้ายก็ต้องเป็นคดีความเรื่องของการทำร้ายร่างกาย
สุดท้ายก็ต้องไปสอบสวนกันโรงพักรวมกัน
เรื่องของคดีการทำร้ายร่างกายก่อนหน้านี้แล้วก็จะมีการสอบปากคำทั้งสองฝ่าย
ใครผิดก็ว่าไปตามผิดแต่ว่ามันก็ตีกันหลายคนเหมือนกัน